คุณผู้ชมคะไปกันที่ระยองดูผู้ชายคนนี้กันหน่อยค่ะ
แหมตัวสิ่งที่มันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นสิ่งสักการะ
เป็นความเชื่อความสบายใจของคนในชุมชนคนในจังหวัดนะคะ
ที่ระยองเมื่อถูกทุบทำลายแบบนี้นี่ก็คืออะไร
พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้า
ผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการหลอนนะคะ แล้วเขาเอาอะไร คือเขาไปทำลายเครื่องบูชาต่างๆ และปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พอรับแจ้งเหตุก็พยายามจะไปตามหา
คล้ายกันที่ทำแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายตามจับตัวได้ค่ะ
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยอายุประมาณสี่สิบปีเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอ
อยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละก็นำตัวมาถามกันหน่อย
ตรวจสารเสพติดกันหน่อยยังไงตรวจปัสสาวะกันหน่อย
ก็ปรากฏว่าเอ๊ะมันมีอะไรบางอย่างนะ
เขาบอกว่าเขากินยาแก้ปวดแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้องส่งตัวไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ว่าตกลงมีสารเสพติดหรือไม่ทีนี้ก็ไปดูที่รถกระบะของคนก่อเหตุ
ไปดูหน่อยคุณดูสิอะไร ก้อนหินเหรอ โอ้โหก้อนหิน
เป็นหินเป็นกองดินจำนวนมากอยู่ในรถนะคะ

เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าตัวผู้ก่อเหตุคงคิดว่าเป็นเครื่องลางของขลัง
แล้วจะเอามาบูชาเพราะคิดว่าตัวเองนั้นโดนของค่ะ
อาจจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้เยอะจริงๆ อะดูกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังให้คำตอบที่แน่นอนไม่ได้เพราะว่า
ที่เขาจะทุบกระถางเนี่ยผมถามแล้วเมื่อกี้คือ
เขาจะเอาก้นก้นดินกระถางไปบูชา สอบถามรอบรอบข้างเขา เขาพูดกับรอบข้างว่ามีคนรอบข้างเนี่ยจะทำร้ายร่างกายเขา
เห็นไหมเขาบอกว่ามันซึ่งเกิดจากสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็คือพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะคะ
ทีนี้ภรรยาของตัวคนก่อเหตุบอกแบบนี้
บอกเธอเนี่ยขายของนะคะอยู่ในอำเภอสัตหีบ

แต่สามีเนี่ยแปลกแปลกมาในช่วง สามสี่ วันนี้

แต่ไม่เคยเห็นสามีไปทำร้ายใครหรือว่าก่อความวุ่นวายให้กับใครนะคะ
ฝ่ายปกครองบอกแบบนี้ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีอาการป่วยทางจิตเวทอ่อน
เดี๋ยวจะส่งตัวไปตรวจอาการอย่างละเอียด
แล้วก็ต้องคอยหาแนวทางรักษาช่วยเหลือกันต่อไป